คุณผู้ชมมาดูคลิปนี้กันหน่อยคือเรานำเสนอไปแล้วล่ะ
แต่คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาหลังจากที่เรานำเสนอไป
ว่าทีมข่าวไทยรัฐนิวโชว์ไปดูแบบขยายภาพแบบชัดหน่อยได้ไหม
เพราะไอ้ภาพนี้มันดูเหมือนว่ามีอะไรตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
คือจริงแล้วภาพนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่บริเวณประตูระบายน้ำวัดลุ่มคงคารามที่นนทบุรีก็คือริมแม่น้ำเจ้าพระยานั่นแหละเป็นกล้องที่อยู่ตรงกันข้าม
กับท่าเรือพิบูรสงครามหนึ่งแล้วจะเห็นสปีดโบ๊ท ขับมาเร็ว
แล้วมีการกลับเรือแบบหักเลี้ยวแบบเร็ว
เมื่อวานนี้เราบอกไปว่ามันเหมือนกับการดริฟต์รถแต่เป็นดริฟต์เรือ
แล้วไม่รู้จังหวะที่เร็วอะมีมีคล้ายคนตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพญาหรือเปล่า
คุณผู้ชมลองช่วยดูนิดนึงเดี๋ยวดูกันแบบเต็มเลยนะคะ เรือโคบอลก็คือ เรือโคบอลก็คือ เรือโคบอล ที่เรา
ที่มันเป็นเสียงแบบซ้ำเพราะว่าเราพยายามให้ดูหลายรอบแล้วก็ขยายภาพแบบให้มันใกล้หน่อยอะพี่อุ๋ย

ภาพมันก็แตกอะเนาะแล้วภาพภาพจริงคือมันไกลพอสมควร

ไม่รู้ด้วยซ้ำไงว่าเรือลำนี้ใช่เรือที่คุณแตงโมนั่งไปกับเพื่อนหรือเปล่า

ก็เลยตอบคุณผู้ชมไม่ได้จริงคุณผู้ชมถามมา
เราก็พยายามจะขยายภาพให้มันชัดนะคะ
แต่ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่า
ภาพเนี้ยสามทุ่มสามสิบห้านาทียี่สิบสี่กุมภาพันธ์ ครับ
ซึ่งถ้าเกิดไปเทียบเคียงกับเวลาที่คุณตังโมตกเรือ
มันน่าจะก่อนมันน่าจะก่อน
คือมันเป็นเหตุการณ์ก่อนที่คุณแตงโมจะตกเรือ
่งหน้าไปสะพานพระราม๗ด้วยความเร็ว
เพื่อจะถ่ายรูปที่สะพานพระรามแปด
ก็เลยการที่ชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตว่า
คลิปเมื่อสักครู่นี้มันเป็นจังหวะที่คุณตังโมตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาหรือเปล่า
มันก็อาจจะไม่ใช่มันก็เป็นไปได้น้อยมากใช้คำนี้ดีกว่า

ทีมข่าวของเราไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
เวลาสี่ทุ่มสามสิบสามนาที
แต่กล้องคือเวลาเขาเร็วไปสามนาทีนะคะ
เวลาจริงก็คือสี่ทุ่มครึ่ง
ซึ่งก็คาดว่าเป็นเรือที่คุณตังโมมากับเพื่อนนั่นแหละ
พอไปถึงท่าเทียบเรือพิบูรสงครามหนึ่ง

วนกลับเรือเหมือนกับว่าเป็นจังหวะที่ตามหาตัวคุณแตงโม
หลังจากตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา

คือตำรวจเนี่ยบอกว่าคาดว่าคุณแตงโมน่าจะตกเรือ
ช่วงสี่ทุ่มยี่สิบเก้าถึงสี่ทุ่มสามสิบสี่วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
ใช่ดังนั้นคลิปแรกที่คนดูสงสัยว่า
ทีมข่าวไทยรัฐนิวโชว์นำเสนอมาสองวันติดแล้วเนี่ย ครับ

ช่วยแบบขยายดูให้หน่อยซิดูให้ชัดหน่อยซิ
ถ้าไปดูตามเงื่อนเวลามันไม่น่าจะใช่ไงคะ
แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าใช่เรือลำเดียวกันไหม
แต่ว่าอันนี้อีกอันนึงเนี่ยอีกคลิปนึงเวลามันใกล้เคียง

ใช่เวลามันจะใกล้เคียงมันคือประมาณสี่ทุ่มครึ่ง

ล่าสุดนะคะทีมข่าวของเราได้ข้อมูลเชิงลึกว่า
ขับมาเร็วหักเรือคล้ายกับริฟรถแต่เป็นการริฟเรือค่ะ
ถ้าสังเกตให้ดีจะเห็นว่าตอนแรกเรือขับมาปกติ
และเรือก็เร่งความเร็วแล้วก็เลี้ยวกระทันหัน
จากนั้นเรือก็ขับปกติแล้วก็วนเรือกลับมาอีกครั้ง
ตั้งสมมุติฐานว่าตอนที่ช่วงจังหวะดริฟต์อะ
จังหวะหักหักเรือกลับอย่างนี้ มันคือจังหวะที่คุณแตงโมตกน้ำหรือเปล่า

จริงแล้วช่วงห้าทุ่มสามนาที
หมายความว่าวนหาอยู่สักประมาณยี่สิบนาที
เพื่อแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปช่วยเหลือนะคะ
มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นกล้องวงจรปิดที่ท่าเรือเทเวศ
นะฮะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาที ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ อ่านี่นะฮะ

จากทางสะพานสังฮีมุ่งหน้าสะพานพระรามแปด
ใช้ความเร็วไม่มากนักแล้วไปหยุดกลางแม่น้ำ

ซึ่งก็มีการถกเถียงกันว่าเออภาพถงภาพถ่ายมีการแก้ไขปรับแก้อะไรเวลาหรือเปล่าอะไรเนี่ย
ก็น่าจะเป็นช่วงที่เนี่ยฮะขับไปแล้วก็มีการหยุดถ่ายรูปไปอะไรประมาณอย่างนั้น
มีประเด็นที่ชาวเน็ตจับผิดอีกค่ะ ครับ
ค่อยมาดูกันทีละประเด็นนะคะ
ประเด็นนี้เขาถามว่าคุณโรเบิร์ตมีฝาแฝดหรือเปล่า

ตกลงคนที่มาให้ข้อมูลกับตำรวจหรืออะไรก็ตามคุณโรเบิร์ตตัวจริงหรือเปล่า
หรือคนไหนอยู่บนเรืออะไรยังไงกันแน่
ขอดูภาพนิดนึง นายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์หรือโรเบิร์ตนะคะ ครับ
เป็นหนึ่งในคนที่อยู่บนเรือที่คุณแตงโมตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
และตำรวจบอกว่าช่วงจังหวะที่คุณแตงโมตกอะก็คือโรเบิร์ตนี่แหละเป็นคนขับเรือ
นี่นะคะ คนถามกันค่ะว่า โรเบิร์ตเนี่ยพอดูจากรูป
แล้วพอเห็นตัวจริงที่มาออกข่าว มันไม่เหมือนกันเลยอะรูปร่างมันต่างกันอะ
ตัวจริงหรือเปล่าเนี่ยหรือมีฝาแฝดหรือเปล่าเนี่ยหรือยังไงเนี่ย
ก็เลยเอาภาพที่อยู่บนเรือมาเทียบกับภาพวันที่ไปขอขมาคุณแม่ของคุณแตงโม
เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าหุ่นเหินอะไรมันต่างนะ
ไม่รู้คุณผู้ชมลองช่วยดูนิดนึงนะ คือเขาจับสังเกตตั้งแต่วันที่เกิดเหตุแล้วทีเนี้ยมีอยู่วันหนึ่งที่
สี่คนเขาไปออกรายการโหนกระแสกับพี่หนุ่มกัญชัยใช่ไหม แล้วคุณโรเบิร์ตไม่ได้ไปอยู่คนเดียวบอกความดันขึ้นความดันสูงเลยเลย admit โรงพยาบาล แอด

เมื่อยี่สิบเอ็ดมกราคมครับเป็นภาพผู้ชายสองคน
แล้วก็ระบุว่าเหมือนกว่านี้ก็แฝดแล้วล่ะเหมือนกันเป๊ะคนจำสลับกันตลอด
ใช่ค่ะแท้จริงพวกเขาเป็นพี่น้องกัน

ล่าสุดเพจเฟซบุ๊กอีซ้อขยี้ข่าว
โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่าหลายคนอาจไม่รู้มาก่อน
ว่าคุณโรเบิร์ตมีฝาแฝดจริงนะคะ

และเป็นฝาแฝดที่หน้าคล้ายกันมากด้วย

จากการตั้งข้อสังเกตจะเห็นว่าคุณโรเบิร์ตกับคุณเก่งเนี่ย

คุณโรเบิร์ตผมจะน้อยกว่า
คุณเก่งผมจะเยอะกว่า
ชาวเน็ตก็เลยเอาภาพคุณโรเบิร์ตที่อยู่บนเรือ
เปรียบเทียบกับภาพวันขอขมาคุณแม่คุณแตงโม
วันที่มาขอขมาทำไมดูอ้วนจัง
ซึ่งมันผ่านไปแค่ไม่กี่วันเองนะเนี่ย

ดิฉันขออนุญาตไม่ฟันทงว่าเหมือนหรือไม่เหมือนนะ
ภาพที่คุณโรเบิร์ตเข้าโรงพยาบาล
ชาวเน็ตก็ตั้งข้อสังเกตว่า

แล้วแว่นที่อยู่ในมือของคุณโรเบิร์ต
มันเหมือนแว่นที่คุณเก่งใส่เลย
ตกลงคุณสลับตัวอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย
ด้วยความที่คุณเป็นพี่น้องเป็นฝาแฝดหน้าเหมือนกันมาก

หลายคนสันนิษฐานว่า

และที่บอกว่านอนแอดมิตรในโรงพยาบาล

เพราะปกติคุณโรเบิร์ตจะต้องผมน้อยหรือเปล่า

แต่ชื่อของคุณโรเบิร์ต

เป็นการเตรียมกันอะไรกันหรือเปล่า

เพราะว่าคนสังเกตเหมือนที่พี่อุ๋ยบอกค่ะ

สังเกตเรื่องของผม

คนพอไปหาไปหาไปหาภาพ

ปรากฏว่าไอ้ภาพที่ไปเจอก่อนหน้านี้

มันแตกต่างกันตรงศีรษะ

แล้วมันก็จะมีเรื่องของความอ้วนความผอมนิดนึง
ซึ่งไอ้ภาพที่เห็นว่าหลังเขาอยู่บนเรือ
ว่านอนแอดมิตรโรงพยาบาลหรือว่าไปขอขมาคุณแม่คุณตังโม

แล้วไปหาว่าคุณโรเบิร์ตตัวจริงต้องผมไม่เยอะสิ

เขาไปปลูกผมมาหกเดือนแล้ว

คุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญด้านของการปลูกผม
เขาก็บอกว่าเนี่ยก็มันก็เลยหนาขึ้นแหละ
ไปทำการปลูกผมมาหกเดือนแล้วผมก็เลยดูดกขึ้น
ทีนี้พอชาวเน็ตไปหาภาพหาภาพ
เขาไปได้ภาพเก่าเมื่อหกเดือนก่อนเลยหกเดือนมาแล้วเนี่ย
ค่ะอุ้ยคุณโรเบิร์ตต้องต้องผมน้อยกว่านี้สิ

ถ้าเกิดสิบเดือนขึ้นไปผมจะหนากว่านี้อีกนะ
เพราะฉะนั้นก็อย่าไปเข้าใจผิดว่าเขาสลับตัวกันระหว่างฝาแฝด

ความจริงแล้วที่เราไปดูภาพแล้วไปหาภาพเก่ามา
สมัยเขายืนคู่ฝาแฝดเนี่ยเป็นช่วงของผมน้อย

แต่ช่วงมาร่องเรือเนี่ยเขาไปปลูกผมมาแล้ว

อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าผมก็ใส่แว่นนะ
ค่ะ บางวันใส่บางวันไม่ใส่ก็ได้
ได้ฮะบางช่วงก็ถ้ายิ่งถ้านอนเนี่ยบางทีแว่นไปทิ่มทิ่มหมอนทิ่มอะไร
หรือว่าบางทีผมผมเองเนี่ยผมมาอันนี้ไม่ได้ว่าเข้าข้างมาแก้ตัวให้คุณโรเบิร์ตนะ

แว่นติดตัวเนี่ยมีหลายอัน มีหลายอันเพราะว่า อ่าแว่นอันนี้ ค่ะ
ผมเอาไว้เพื่อใส่อ่านข่าว แต่พี่อุ๋ยอายุเยอะแล้วก็ต้องมีแว่นสายตายาวควบคู่ไปด้วย อ้าวเหรอขออภัย ยาวยังไม่มีผม เป็น สั้นอย่างเดียว เดี๋ยวนี้ เขาก็มีแบบที่มันสั้นยาวแต่หมายถึงว่าไอ้กรอบแว่นเนี่ย แว่นไว้ใส่อ่านข่าวผมใช้อันนี้
อ่ามันจะดูเออดูดูภูมิฐานหน่อย

แต่อีกอันนึงเนี่ยอยู่ในกระเป๋าเนี่ยเดี๋ยวหยิบขึ้นมาโชว์ก็ได้

เดี๋ยวจะหาว่าแต่ผมไม่ได้มาเข้าข้างหรือมาแก้ตัวอะไร
คุณโรเบิร์ตนะ แค่อยากจะบอกว่าแว่นบางคนเขาก็เออใช้หลายมีหลาย

เพื่อเวลากลางวันปกติทำงานอยู่ที่ออฟฟิศดูแบบไม่ต้องระมัดระวังมาก

แบบจะหักได้อะไรวางทิ้งวางคว่าง

ปกติเนี่ยก่อนออกก่อนเข้าโรงพยาบาลควรจะอ้วน ออกมาแล้วควรจะผอม
แต่นี่คือภาพบนเรือคือผอมออกจากโรงพยาบาลไปกราบขอเข้ามา

ก็เนี่ยได้คำตอบมาประมาณนี้แหละค่ะคุณผู้ชม ประมาณนี้ เอาไปไหนต่อ
ใช่ไหมเขาบอกนี่โอ้โหแล้วนี่วันนี้นะโอ้โหเขาจับสังเกตกันเยอะมาก
ว่าตกลงเรือมีกี่ลำใช่ไหม เรือมีสองลำหรือเปล่า เอาแค่สองลำพอนะ
เขมมาสอน อย่าให้เยอะกว่านี้ นี่ครับทุกผู้ชมครับ คือชาวเน็ตเนี่ย ค่ะ
เขาบอกไอ้เรือสปีดโบ๊ทลำเกิดเหตุเนี่ยมันมีกี่ลำกันแน่มันลำจริงลำปลอม
นะนอกจากเรื่องคุณโรเบิร์ตสองโรเบิร์ตเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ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

ระบายลมเรือขณะที่คุณแตงโมนั่งอยู่บนเรือ ดูกระจกเนี่ยเป็นสีดำ แต่ภาพเรือ
เปรียบเทียบกระจก มันจะดูเป็นสีแดงๆก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจุดที่เห็นเป็นกระจก
สีแดงอาจจะสะท้อนแสงหรือเปล่า อ่าชื่อเรือ ภาพแรกมีชื่อเรือแต่ว่าภาพที่
นำมาเปรียบเทียบไม่มีชื่อเรือ เพราะชื่อเรือจากตำแหน่งที่ชาวเน็ตจับพิรุษเนี่ยจะ
อยู่บริเวณเสาหลังคาเรือ ส่วนที่มองไม่เห็นชื่อเรืออาจเพราะ อาจจะเป็นมุมกล้อง
หรือเปล่า ความม่งความมืดคือเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยคือเรือสองลำนี้เนี่ย มันก็
อาจจะถ่ายคนละมุมหรือเปล่าแสงสะท้อนสีสะท้อนหรืออะไรต่างนานาทุ่นเก็บเข้า
เก็บออก คือมันจะมีเรือสองลำเหรอชาวเน็ตเขาถามอะไรประมาณอย่างนี้ฮะ เราก็พยายาม ค่ะ
ไล่มาให้นะ มีเรื่องอื่นอีกไหมเนี่ย อืม มี มีเรื่องอื่นอีกพี่อุ๋ยจริงๆแล้วมัน
ก็มีคนออกมาให้ข้อมูลที่มันเป็นประเด็นที่มันแบบเปิดประเด็นใหม่ขึ้นมา
อีกอะ มันมีจริงๆค่ะเดี๋ยวกลับมานะคะจะมาดูกรณีที่ อะไรอีกอะ